ทำไมคลิปนี้มันต้องออกมาในช่วงเวลานี้

มันช่วยเพื่อนตอนเพื่อนตกน้ำลองดูสิฮะ
สิ่งที่น่าดูนอกจาก
มันใช้วิธีไหนช่วยเพื่อนมันตกน้ำคือ
หมามันช่วยหมาด้วยการตกน้ำฮะ
ในขณะที่ตอนนี้มีข่าวคนตกน้ำแล้วไม่มีใครช่วย
ช่วงนี้ คือประมาณว่าหมามันยังช่วยเพื่อนมันเลยอะ ครับ เออนะ เลยไม่รู้จะอ่านยังไงต่อเลยนะครับ นี่เป็นสระ
ครับแล้วอายักษ์อายักษ์อายักษ์คือตัวที่ตกน้ำเนี่ยนะฮะอายักษ์
อ๋อขอโทษพี่สิงโตตกและอายักษ์ช่วย

เชฟเพิร์ตนะช่วยกันดึงนะฮะนะฮะคน
ไม่ใช่คนตัวที่ตกน้ำนะครับ

บอกว่าแก๊งสายเหน่อน่ารักนะฮะแต่น่ากลัวว่าเจ้าสิงโตจะตาบอด
เพราะถูกพี่นะฮะพยายามคาบหัวตรงโดนตาหรือเปล่าไม่รู้
จะดึงขึ้นจากน้ำให้ได้คืออยากให้รอดปลอดภัยว่างั้นเถอะนะครับ
บางคนบอกว่าหัวของสิงโตเป็นแผลหมดแล้วแต่ยังไงก็ตามนะ
นี่ฮะมันช่วยกันได้สำเร็จครับ